ทำไมถึงส่งไม่ทันทำไมถึงกลายเป็นบัตรเสียไปได้
ส่งไม่ทันก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องเป็นบัตรเสียเนี่ยมันอ้างอิงอะไร
ข้อกฎหมายระบุไว้อย่างไรมาดูกันหน่อยนะครับ
ทางด้านของนายอิทธิพรบุญประคองครับประธานกรกต.
ก็แถลงข่าวภาพรวมของการเลือกตั้ง
ภาพรวมแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย

ผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการร้อยละ
เพราะว่ามีผู้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยหก สิบห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ มีบัตรเสีย ห้า จำนวนผู้ มา จาก เลือกตั้ง

จริงแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านมาบัตรเสียไม่ได้มากขนาดนี้นะนะฮะ
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ย

นะครับไปฟังเสียงกก ตนะฮะได้รับ รายงานกรณีการ มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ หกสิบห้าจุดเก้าหก มีจำนวนบัตรเสีย ร้อยละ ห้าจุดหก มีจำนวนบัตรที่
โหวตโนไม่เลือกผู้ใด หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
จากจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
จากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
คน ผู้มีสิทธิ์นะครับ
ประการที่สองที่ผมอยากจะขอเรียนให้ทราบก็คือ
ได้รับรายงานกรณีการกระ
ผิดกฎหมายเลือกตั้ง จำนวน ยี่สิบแปด เรื่อง แบ่งเป็น
เรื่องที่หนึ่ง การฉีกบัตรเลือกตั้ง จำนวน ยี่สิบแปด แห่ง
ได้แก่ที่จังหวัดปทุมธานี ลำพูน กรุงเทพมหานคร
นครศรีธรรมราช นนทบุรี พระนครศรีอยุธยา
อ่างทอง อุบลราชธานี นครราชสีมา ตาก เชียงใหม่
สมุทรสงคราม นครนายก ศรีสะเกษ เชียงราย บุรีรัมย์
สกลนคร อุดรธานี ลำปาง และกาฬสินธุ์ ประการที่สอง
การถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว มีอยู่สองแห่ง
ก็คือที่ชนบุรี

ประการที่สามผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์
ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้ง ในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและหย่อนบัตรลงในหีบ
จำนวนห้ารายที่จังหวัดมหาสารคาม ประเด็นที่สาม
วันนี้มีผู้แจ้งเหตุ
มายังหมายเลขสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ของกกต.
เกี่ยวกับการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง จำนวน เก้าสิบ เรื่อง
โดยเป็นเรื่องการร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของกบน.
หรือกรรมการประจำหน่วยจำนวน สามสิบห้า เรื่อง
และเรื่องที่มีผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งอีกจำนวน ห้าสิบห้า เรื่อง
เนี่ยหลังจากที่ประธานกรกตแถลงสรุปเรื่องนี้นะ
นักข่าวพยายามถามประเด็นนี้ ค่ะ ประเด็นที่มีทหารไปเลือกตั้ง
แล้วไปส่องใช่ไหม แล้วมีคลิปภาพออกมาว่ามีทหารนายหนึ่งเนี่ย
ไปชะโงกดูในครูหาเลยนี่นี่นี่
คำถามคือ อย่างนี้ได้เหรอ ดูอะไรฮะ ดูอะไรอะ เนี่ย
ดูอะไรครับเนี่ยนักข่าวพยายามถามว่านี่มันเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือเปล่า
ทำไมต้องมีทหารนายนี้ไปชะโงกดูว่าทหารที่อยู่ข้างในทำอะไร
มันจริงมันมันไม่ได้ผิดกฎหรอกค่ะเพราะว่าห้ามถ่ายรูปในครูหา
เพราะไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นว่าคนที่เลือกตรงนั้นเนี่ยกาอะไร
แต่การที่มีทหารไปชะโงกดูแต่ละครูหาที่มีคนกายอยู่เอ๊ะอันนี้ต่างกันไหม
นั่นสิฮะนักข่าวพยายามถามกรกตก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
ถ้ามีมูลต้องตั้งกรรมการไต่สวนเรื่องนี้เพราะว่าค่อนข้างจะละเอียดมาก
นี่แหละนะฮะแล้วก็ขอให้รอแถลงข่าวเพิ่มเติมในวันนี้
รวมทั้งเรื่องของผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ภาพนี้หลายคนสงสัยมากและมีการแชร์ในโซเชียลเยอะมาก
บ่ายวันนี้ต้องไปถามกรกตภาพนี้คุณจะชี้แจงอย่างไร
แล้วผลเลือกตั้ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอย่างไร
แล้วคำถามทั้งหมดที่สังคมสงสัย
ว่าคะแนนทำไมบัตรมันมาจากไหนนะมันเกินหรือเปล่านะ
กรกตต้องตอบวันนี้บ่ายสองโมงคุณผู้ชมต้องจับตามองให้ดีนะครับ